ไปจัดทริปเที่ยวกับเพื่อนที่ฮ่องกงแบบชิล
คุณอ้ำพัชราภาค่ะก็ไม่ไว้มีดราม่านะคะ

ก็มีคนไปว่าร้ายบอกว่าเออเนี่ยไปเกาะกลุ่มนั้นที
เกาะกลุ่มนี้ทีเกาะเขาดังไปทั่วแบบนี้เออนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่อยู่ช้านะจ๊ะก็สวนกลับทันควันเลยค่ะ

แล้วก็อะไรรู้ไหมเราล่าสุดไปเจอปุ๊กลุ๊ก
คือปุ๊กลุกเนี่ยเขาไป ร่วมกับทริปนี้ ด้วย เออนั่นแหละนะคะเจอปุ๊กลุกก็เลยถามหน่อยซิว่าเออกับกระแสข่าวดราม่าเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะเอาไปฟังปุ๊กลุกเลยจ้ะ ปุ๊กลุกก็เป็นน้องสนิทเหมือนกันอะ ส่วนตัวไม่ได้ถาม
มะตูมว่ายังไงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาเขาเข้ามาเขาก็ทำให้แบบพี่ๆทุกคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะเราเราไม่ได้
ไปถามว่าแบบเฮ้ยพี่พี่เศร้าเปล่าหรืออะไรคือคือเป็นคนก็เป็นพี่มะตูมปกติหนูว่าข่าวแบบนี้มันมันมีกับทุกคน
เข้ามาอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือส่วนตัวหนูเองอะคือหลายๆคนก็หนูก็เคยเจอคำถามนี้มาแล้วสิ่งเดียวที่จะทำให้
ทุกคนรู้ว่าเราใช่หรือไม่ใช่
เราทำอย่างนั้นจริงหรือไม่จริงก็คือเวลาที่มันพิสูจน์กันมา

อย่างเงี้ยแต่ว่าพอเขาพี่เขาเข้ามาแล้วโอเคพี่เขาทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มสนุกสนานมันก็คือจบมันไม่มีใครแบบว่าเฮ้ยเธอเกาะฉันหรือเปล่าฉันเกาะเธอหรือเปล่ามันไม่มีหรอกค่ะ คุณเวลาไปเที่ยวด้วยกันก็อยากจะเอาคนที่แบบสนุกสนุกฮาๆไปด้วยทริปมันจะได้มีความสุข
นะคะ แล้วก็ทริปนี้เนี่ยเห็นว่าคุณไม้ภัทรเดชเป็นผู้ชายหนุ่มนะคะที่มีข่าวกับปุ๊กลุกไปด้วยนะคะนักข่าวก็เลยแซว

ก่งเพราะว่าคนจับจ้อง ไม้กับปุ๊กลุ๊กเนี่ย

ถ้าจะเปิดตัวดิฉันว่าน่าจะเปิดกันนานแล้วแหละ